พาไปที่สุราธานีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าตาย
แล้วก็ตายอยู่หน้าบ้านพ่อแม่ของตัวเอง
คือบ้านเขาห่างกันสักประมาณกิโลหนึ่งนะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ถูกฆ่าตายถูกแทงเข้าไปเนี่ยเป็นสิบแผลเลยค่ะ
แล้วก็ที่หัวเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งด้วยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตัวพ่อแม่บอกว่าตัวลูกชายขี่รถจักรยานยนต์มา
จะมาเอาน้ำมันพืชไปทอดปลา ถือน้ำมันพืชเดินออกมาถูกแทงตาย อืม เอา
นี่ค่ะแล้วแทงแบบกระหน่ำแทงแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงค่ำนะคะคืนวันที่ยี่สิบมิถุนายนก็คือเมื่อคืนนี้
ในพื้นที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
บ้านหลังนี้รอบบ้านจะเป็นสวนปาล์มน้ำมัน
ลานหน้าบ้านพบศพนายวัชรินชัยสิทธิ์หรือในโอมอายุสามสิบเก้าปี
สภาพศพคือใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นลายทหารนะคะ
ใส่หมวกแก๊ปสีดำไม่ใส่รองเท้าแต่แผลถูกแทงเนี่ยสิคะ
น่าตกใจหลายแผลเลยอะทั้งที่ตัวที่คอเกือบสิบแผล
ที่หัวก็มีบาดแผลเหมือนกับถูกของแข็งกระแทกอะค่ะคือหัวแตก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
นำร่างของผู้ตายส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี

เราได้ข้อมูลมาว่าคือบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยคือบ้านที่พบศพ

บ้านผู้ตายห่างออกไปกิโลหนึ่ง
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาเอาน้ำมันพืชที่บ้านพ่อแม่จะเอาไปทอดปลา
หยิบขวดน้ำมันพืชในครัวเดินออกมากลางห้องโถงคนร้ายมาก่อเหตุเลยค่ะ ครับ
หน่ำแทงไปเลยค่ะตัวผู้ตายก็เดินโซซัดโซเซ
มาตายอยู่ที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้าน
ทีมข่าวของเราไปได้ภาพนี้มาคุณผู้ชมค่ะ

ภาพมันจะสั้นหน่อยนะเจ็ดวินาทีได้นี่

นี่ค่ะคือผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านพ่อแม่ค่ะ

เขาขี่ออกมาจากบ้านผ่านชุมชนตรงนั้นนิดนึง

แล้วกลายเป็นว่าไปถูกแทงตาย
วันนี้นะคะเราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าค่ะ
ไปที่จุดพบศพเลยค่ะ
ก็คือหน้าบ้านหลังนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณพ่อของผู้ตาย
คุณพ่อของผู้ตายชื่อว่านายเจรอายุหกสิบหก
พ่อบอกว่าเมื่อวานนี้ออกไปทำงาน
ที่ทำงานก็ห่างจากบ้านไปสามกิโล

เจอศพลูกชายอยู่หน้าบ้าน
แล้วตอนที่มันเกิดเหตุไม่มีใครอยู่เลยคุณผู้ชม
รู้แค่ว่าลูกชายมาเอาน้ำมันพืชในครัวรู้แค่นั้น
พ่อยังชี้ให้นักข่าวของเราดูเลยว่าเนี่ยขวดน้ำมันพืช
ยังอยู่ที่ห้องโถงของบ้านอยู่เลย
แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าลูกอะมามาเอาน้ำมันขวดนี้ใช่ไหมคุณลุง ตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ พื้นตรงไหนตรงนี้ เออตรงนี้นะครับ นอนอยู่ ก็เห็นตั้งอยู่เนี่ย เออตั้งเนี้ย พื้นนี้ นอนอยู่ อืม แล้วตรงนี้ก็มีเลือดเต็มเลย เลือด
แถวเนี้ย แล้วก็ตัวเขาก็นอนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคุณลุง ปกติอยู่กับใครกันบ้านหลังนี้ ปกติอยู่กันกี่คนในบ้านหลังนี้ ใช่ ใครอะ บ้านหลังนี้มีอยู่ ห้าคน ห้า
ไม่มีเขาไปทำงานหมด
ทีมข่าวของเราคุยกับแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ
นางละไม้ค่ะอายุห้าสิบเก้าปี

นางสาวจันจิรานะคะหรือว่าน้องมิว

ภาพซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้คนในครอบครัวค่ะ

ปกติลูกชายเครียดก็ไปดื่มเหล้า
เมาก็เคยไปด่าทอต่อว่าชาวบ้าน
ว่ากันจริงแม่ก็ยอมรับว่าลูกชายแม่มีอาการคล้ายกับ

แล้วตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านไงคะ
ประตูบ้านล็อกกุญแจเอาไว้
แต่แม่เอากุญแจไปแอบไว้หน้าบ้านทุกคนในบ้านรู้ที่ซ่อนกุญแจ

ก็เลยไขกุญแจเข้าไปเอาน้ำมันพืชในครัว
แต่แม่บอกว่าคิดไม่ออกจริงนะ
ว่าลูกชายโดนฆ่าด้วยเรื่องอะไร
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
เหมือนไกลๆคนประสาทคนมันบอกไม่โตเนาะ บอก ไม่โต อ๋อ แสดงว่าเขาชอบกินเบียร์เมาบ่อย เวลาเครียด เวลามันเครียดมันอยู่แต่ส่วน หารู้เลยตัวไรไม่รู้มันบอกก้อนมันจ้าส้มมันเอามัน ป้าก็บอกไม่โต อ๋อ
เสียใจและหดหูว่าทำไมทำเกินไปไหม
ถ้าย้อนกลับไปเท่าที่เรารู้จักพ่อเนี่ยปกติพ่อเคยมีปัญหาหรือว่าทะ
กับใครไหมคะ ก็ไม่
พ่อพ่อเป็นคนดี

ขออนุญาตสอบถามนะที่คุณย่าพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าพ่อ
ถ้าเมาอาจจะนิดนึงอะไรอย่างนี้ ใช่
ใช่ค่ะเวลาเครียดจะดื่ม

พอกินนิดนึงก็อารมณ์ขึ้น

หงุดหงิดง่ายใช่ไหม ใช่ค่ะ

เขาก็พยายามตั้งข้อสังเกตหาเหตุผลที่แบบ

ก็บอกว่าหรือว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเมาไปทะเลาะกับชาวบ้าน
แล้วมีอาการคล้ายกับคนป่วยทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า

เดี๋ยวไปขอข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ด้วยก็แล้วกัน
ก็ไปคุยกับนางสมใจนะคะป้าจิ๋มอายุห้าสิบสาม
จิ๋มบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์คันสีเหลือง
มาหาเรื่องลูกสาวกับลูกเขยป้า
เนี่ยค่ะแล้วเหมือนกับว่าถือมีดพระมาด้วย
แล้วก็ตัวผู้ตายมีเหล้าอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ด้วย

สันนิษฐานไม่ถูกเลยเพราะมันไม่ทำงานนะมันเที่ยวอะ

แล้วมันไม่จะทำงานแล้วมันเขตรถเราไปเรามาเนี่ยนะ
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตป้าจิ๋มว่า
จิ๋มลองโทรคุยกับลูกสาวให้หน่อยได้ไหมอะ
ที่ป้าจิ๋มบอกว่าผู้ตายมาหาเรื่องลูกสาวกับลูกเขยใช่ไหม
ที่มันจะเกิดเรื่องก็เลยอยากคุยกับลูกสาวป้าหน่อย

เธอก็บอกว่าผู้ตายชอบหาเรื่องคนอื่นจริง
เมื่อวานนี้มาทะเลาะกับเธอแล้วก็สามีเธอจริง
ตำรวจก็เรียกสามีเธอไปสอบปากคำแล้วนะ
แต่เธอกับสามีไม่เกี่ยวนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง
เราเรามาว่านะครับ เข้าเข้ามามาพูด เข้าเข้ามามาพูดอะไรกับผีไหมก่อนเกิดเหตุ
เขาก็มาคุยแล้วเขาก็ไป เขาเขา

ไม่มีไม่ไม่มีเรื่องอะไรค่ะเขามาคุยเป็นมันที่เป็น ปกติละ มันมี ชอบชอบดี
ทีนี้เนติชาวนักข่าวของเราไปบ้านของผู้ตายค่ะ
ก็ต้องเดินลุยป่ายางเข้าไป รถข่าวเข้าไปไม่ได้นะคะ
บ้านผู้ตายเป็นบ้านสองชั้นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ตายอยู่คนเดียว
ก่อนหน้านี้เป็นบ้านป้าป้ายกให้
จะหาข้อมูลแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตาย
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ถูกฆ่าตายแบบนี้
แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อคุณผู้ชมเช่นสิบสามมิถุนายนผู้ตายโพสต์ข้อความบอกว่า
คนเราเกิดมาแล้วต้องสู้คน ไม่ใช่ไม่สู้คน วงเล็บฝากไว้ให้คิด
บางข้อความก็บอกว่า อย่ามาแรงด้วยนะ ยิงเป็นนะอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็มีข้อความอื่นลักษณะอารมณ์คล้ายกันแบบนี้ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าผู้ตายต้องการจะสื่อถึงใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ
แต่โพสต์แบบนี้สักระยะหนึ่ง เมื่อช่วงบ่ายตำรวจสภ.ท่าฉางก็ไปตรวจสอบจุดที่พบศพเพิ่มเติม
ไปเจอหลักฐานเพิ่มค่ะ อันนี้หลักฐานสำคัญด้วยคุณผู้ชม
มีดพระ คาดว่าเป็นมีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
อยู่ในตะกร้านี้นะคะมีดพระเล่มนี้นะคะ
ไปเจอตรงไหนไปเจอในสวนปามก็ไม่ไกลจากจุดที่พบศพเท่าไหร่อะค่ะ
คือตำรวจบอกว่าตำรวจก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าตัวผู้ตายเขาโมโหง่าย ฉุนเฉียวง่าย
ช่วงห้าโมงเย็นวันเกิดเหตุผู้ตายทะเลาะกับญาติก็คือนางทิพวรรณ
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่านางทิพวันเอาเรื่องไปเมาส์ไปนินทาลับหลังอะไรแบบนี้
ตำรวจก็เลยต้องเรียกคนที่รอบตัวนะรอบตัวผู้ตายมาคุยมาสอบปากคำ
เมื่อช่วงเย็นครอบครัวและญาติของผู้ตายรับศพในโอมผู้ตายไปทำพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดน้ำผู้อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ อ่า ทุกผู้ชมครับตาม